คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกริ่นเอาไว้ก่อนที่จะปิดเบรกนะคะ
รปภนะคะ อันนี้เหตุการณ์ที่ภูเก็ตนะคะ
หน้าหมู่บ้านก็จะมีรปภนะคะคอยตรวจว่าใครจะมาเข้า
แล้วก็ทุกหมู่บ้านนั่นแหละก็จะต้องมีการแลกบัตร
เป็นปกติ ครับ อ่าเป็นปกตินะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ
คู่กรณีไม่พอใจนะคะมีการให้บัตรแลกไปค่ะ
แต่ว่าขากลับเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการรุมทำร้ายกันค่ะ
นี่คือคลิปที่หน้าป้อมยามนะคะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
คือต้องบอกว่าความไม่พอใจคือมันน่าจะเริ่มกลุ่นตั้งแต่ตอนเช้า
ตอนแรกบัตรเข้าแต่อันนี้มันเกิดขึ้นตอนแรกบัตรออก
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะคือผู้เสียหายเนี่ย
เขาก็เอาไปโพสต์นะคะในกลุ่มเหยี่ยวข่าวภูเก็ต
เพื่อที่จะตามหาคนในคลิปบอกว่าเนี่ยมารุมทำร้ายคนในครอบครัวของเขา
เพราะไม่พอใจที่รปภขอให้แลกบัตรก่อนเข้าหมู่บ้านนะคะ
ทีมข่าวของเราไปเจอคุณอุเทศนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกรุมทำร้ายนี่แหละ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
เขาบอกเขาก็ทำหน้าที่รอปภอยู่หน้าหมู่บ้าน
คู่กรณีเป็นผู้รับเหมาจะมาส่งคนงาน

แต่ปรากฏว่า ผู้รับเหมาเนี่ยไม่พอใจ
ก็ต่อว่าด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรงนะคะ
สุดท้ายก็ยอมแลกนะเอาบัตรภรรยาตัวเองมาแลกแล้วก็เข้าหมู่บ้านไป
แต่ว่าตอนขากลับเนี่ยค่ะ
ทางคู่กรณีขับรถออกมาคืนบัตร
รับบัตรเสร็จแล้วเนี่ยก็ถมน้ำลายใส่หน้ารปภสองครั้ง
ก็เลยมีการถามไปว่าทำไมทำแบบนี้จะแจ้งหัวหน้า
ตรงนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
กรณีไปจอดรถแล้วหยิบไม้เบสบอลปรีเข้ามาเขาบอกตัวเขาเนี่ยตกใจก็หลบเข้า
ด้วยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงเข้ามารุมทำร้าย
อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เข้าไปพักนึงแล้วแกก็ออกมา พอแกออกมาปุ๊บ
ผมก็เลยต่อไปนะครับต่อไปถ้าถ้าจะเข้ามา
ไม่แลกบัตรผมไม่เข้าแล้วนะครับผมก็เลยพูดคำนี้ไปนะ
แกตอนนี้แกก็เลยขึ้นเลยแกก็เลยโยกรถไปโยกรถมา
เหมือนกับไม่พอใจผมแล้วมึงอย่างนู้นอย่างนี้
มึงเรื่องมากอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ถุยน้ำลายใส่หน้าผม
สองทีครับขี่รถชะลอชะลอเหมือนจะออกไปแหละ
ทีนี้ผมก็เลยโทรแจ้งหัวหน้าผมหัวหน้าชุดมา
แกก็ขี่รถเครื่องมา พอแกเห็นแกนั้นอะ
แกก็กลับรถมาเลย กลับรถมาเหมือนกับ
กับขับแบบจี้ตูดรถเครื่องอะแกแกจอดแล้ว
แกมาเลี้ยวเข้ามาเร็วไงมาเลี้ยวก็จึ๊ก
ยึกยึกใส่เลยไงแล้วผมก็เลยมอง
ทีผมก็เลยรีบเข้าป้อมผมก็ล็อกประตู ครับ
แกก็เดินมาแกก็ที่แรกเดินมาแต่ตัวแหละ
แกจะเข้าป้อมมาทำร้ายผม
ผู้เสียหายเนี่ยนะคะบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้น
หลายฝ่ายก็มาคุยอยากให้ตัวเองยอมความ
แล้วก็รับเงิน สองพันห้าร้อย บาทจากคู่กรณี
จะได้ไม่มีปัญหาจะได้ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืด
แต่ตนเองมองว่าเขาเสียหายแล้วพี่ชายก็ถูกทำร้ายด้วย
ก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองภูเก็ตค่ะ
มาสี่วันแล้วตอนนี้ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะคะ
แต่ปัญหาก็คือทั้งตัวเขาและพี่ชาย
ก็ไม่กล้าไปทำงานค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะได้รับอันตราย
เพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยยังไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ